มาดูเขาดาวน์ปีใหม่ถ้ายังไม่มีที่ไปนะฮะ
ททบุรีรำเชิญไป
ผมไม่ได้ทะลึ่งอะไรนะแต่เขาเป็นงานของเขา
เชิญไปนี่ครับชักว่าวเขาดาวน์ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คืออย่างที่ผมพูดไป พอผมพูดนะหรือว่าเห็นป้ายชื่องานเนี่ย
หลายคนจะตกอกตกใจ เขาใช้คำนี้เลยนะ
เออก็นี่เมื่อกี้เห็นป้าย ชื่องานใช่ ไหม ไม่ได้ทะลึ่งครับนี่คือคำไทย เห็นป้ายใช่
ชักว่าวคือไปเล่นว่าวกันนะฮะ
นี่สมัยก่อนเราเล่นกีฬาอะไรกันคุณเด็ก
ก็เล่นว่าวนะก็ชักว่าวอยู่แบบนี้นะฮะ
นี่ครับงานเขาดาวน์ปีใหม่ทำยังไงให้โลกต้องจำ
ก็ยกให้กับจังหวัดบุรีรำเขาเลย
เพราะว่าเพจของททสำนักงามบุรีรำนะครับ
ได้โพสต์การจัดงานเขาดาวน์ปีใหม่ สองพันห้า
ที่กำลังจะมาถึงในชื่ออย่างเป็นทางการว่า
ชักว่าวเขาดาวน์ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
โดยจะจัดขึ้นที่สนามช้างอารีนาระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
ถึง สอง มกราคมปีหน้าเลยนะครับ
เขาเรียกกันว่าคือหลายคนเอาไปเรียกแบบนี้ชักว่าวข้ามปี
จริงแล้วจะเป็นการรวมงานฤดูหนาวของจังหวัด
ทั้งงานกาชาติงานประกวดและแข่งขันว่าวแอกยักษ์นะครับ
ว่าวแอกนะที่เป็นว่าวพื้นถิ่นนะฮะ
แล้วก็งานเขาดาวน์ปีใหม่เข้าด้วยกันทั้งหมดนะครับ
โดยกิจกรรมชักว่าวจะเน้นการประกวดและแข่งขันว่าวแอก
โชว์อัตลักษณ์ความเป็นบุรีรำผ่านศิลปะบนตัวว่าวยักษ์กว่า เจ็ดสิบเจ็ด ตัวนะฮะ
ว่าวแอกหรือว่าว่าวดุ้ยคุณเคยเห็นไหมฮะ

คือมีส่วนตัวของว่าวคล้ายกับว่าวจุลาแหละครับ
แต่ต่างกันที่ส่วนขาที่ว่าวจุลาเป็นขากบ
แต่ของว่าวดุ้ยจะเป็นปีกขนาดเล็ก
ผูกไม้ไผ่ดัดโค้งขึงเชือกผูกใบลาน
หรือว่าแผ่นหวายเล็กก็เลยทำให้เกิดเสียงคุณ
นี่ฮะเอกลักษณ์ของว่าวดุยหรือว่าว่าวแอกเนี่ยมันคือเสียงครับ
เสียงที่เรียกว่าธนูหรือว่าแอกนะครับ
นิยมเล่นกันในภาคอีสานครับโดยเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์
แต่งานนี้อย่างที่บอกไปทำโซเชียลก็ฮือฮานะครับ
เฉพาะหนุ่มต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
สาวไม่ค่อยเข้าไปแสงความคิดเห็นเพราะ

เขินค่ะเข้าไปแสงความคิดเห็นยังไงดีนะฮะ
ส่วนนุ่มเข้าไปบอกพี่ชักว่าวจริงเหรอ

บางคนก็แท็กชวนเพื่อนไปร่วมงานนี้กันเลย
บอกเฮ้ยพวกเราไปเราไปงานนี้กันเถอะ

แต่บางคนก็แนะนำบอกว่าเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนเป็นเล่นว่าวดีกว่าไหมนะฮะ
สมมุติเป็นงานอะไรนะเล่นว่าวเขาดาวน์ปีใหม่
คือจริงคำว่าว่าวมันคล้องกับคำว่าเขาใช่ไหมเขาดาวน์

เอายังจะชักหรือจะละจะอะไรนะ

เออคนคิดชื่อนะอาจคิดคำโบราณ
หรือเขาตั้งใจจะได้เป็นกระแส
อาจเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะฮะ
แต่ว่าคำโบราณการเล่นว่าวการชักว่าว

เอาเชือกมาดึงมาชักอะไรแบบนี้นะครับ
แต่ว่าคนเราเอาไปใช้กับกิจกรรมอย่างอื่นนะฮะ
ไม่ใช่เฉพาะหนุ่มที่เข้ามาคอมเมนต์เท่านั้นฮะ
มีสาวเขินมาร่วมคอมเมนต์ด้วย

จะได้เห็นประเพณีเห็นวัฒนธรรมเห็นว่าวแอก
เห็นว่าวดุ้ยได้ยินเสียงของว่าวดุ้ยด้วยนะครับ

ดิฉันก็ว่าคุณเอ๊ะทำไมโปรยข่าวนี้คุณดูอึกอักอึกอัก
ถ้าเกิดเป็นดิฉันอ่านข่าวนี้คงเขินเหมือนกันนะ มัน
มันจะเต็มปากหรือไม่เต็มปากดีนะ